ที่ชาวบ้านแถวบางบัวทองเขาถ่ายคลิปเอามาร้องเรียน
ว่าทำไมมีพระรูปหนึ่งไปเดินเรียกได้เงินชาวบ้าน
เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้ให้บริจาคหน่อย
พอถามถึงเรื่องของใบสุทธิเดินหนีเลย

ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้นะครับคุณผู้ชม
เป็นภาพอาจจะไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่
เห็นใบหน้าของพระรูปนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมนะ

ก็เป็นหลักฐานที่บอกว่าพระรูปนี้เดินถือเอกสาร
ขอเรียกรายเงินตามบ้านตามร้านค้าอยู่ที่
อยู่ที่หมู่บ้านปผาสุกแถวบางบัวทอง
พระรูปนี้นะเดินเรียรายเงินเกือบสองชั่วโมงคุณผู้ชม
อ้างว่ามาจากวัดด่านมะขามเตี้ยที่จังหวัดกาญจนบุรี
มาบอกบุญตั้งแต่หลักพันหลักร้อย
ถ้าไม่มีห้าบาทสิบบาทก็ได้โยม

พระคุณเจ้าเจ้าขาเดินเรียกรายเงินแบบนี้
พกใบสุทธิมาด้วยหรือเปล่า
พระรูปนี้ก็เงียบไม่ตอบและเดินหนี

มีหนังสือรับอนุญาตจากเจ้าอาวาส

แต่ว่าเขาไม่สามารถจำทะเบียนได้นะฮะ

ชาวบ้านก็โทรไปแจ้งตำรวจเพื่อความปลอดภัย

ว่ามีพระรูปนี้มาอ้างว่ามาจากวัดท่านเนี่ย
ทางวัดเคยส่งพระออกมาขอ

ชอบมีพระปลอมเอาชื่อของวัดไปแอบอ้างแบบนี้
เป็นบ่อยเป็นประจำนะฮะ

ว่าเขาจะสามารถไปจับกลุ่มได้หรือเปล่า

ตามที่ออกมาบอกของเจ้าอาวาสของวัดนั่นเอง